ข่าวนี้บ้างดีกว่าเป็นข่าวลือที่ค่อนข้างจะน่าตกใจทีเดียวค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณน้าแอดนะคะสมบัติเมธานีค่ะ
หลายคนก็ตกใจมากพอได้ยินข่าวนี้
ค่ะ แต่ว่าเออแต่ว่าจะย่ำแย่จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยตาเกือบบอดเลยนะ ไปฟังดูเลยค่ะ
นักแสดงอาวุโสวัยเฉียด แปดสิบ ปี แอดสมบัติเมธานี
เปิดใจผ่านทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์หลังมีข่าวลือแพร่สะพัดว่า
สุขภาพสุดโทรมจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตถึงขั้นดวงตาทั้งสองข้างเกือบจะมองไม่เห็น
โดยเจ้าตัวยอมรับว่าดวงตาสองข้างเสียเพราะเกิดจากการใช้ยาหยอดตา
ชนิดเดียวกับนางเอกอมตะเพชราชวราชเกินจำนวนที่แพทย์สั่ง
จนเป็นเหตุให้ความดันในดวงตาสูงแพทย์ต้องสั่งให้เลิกใช้ยาหยอดตาตัวดังกล่าวอีกเด็ดขาด
ยืนยันว่าตอนนี้ดวงตาทั้งสองข้างยังไม่ถึงขั้นมองไม่เห็นแต่มองได้แคบลงและมีบางส่วนที่เสียไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดูแลรักษาไม่ให้อาการเลวร้ายลงกว่าเดิม รวมถึงปัญหาเรื่องหู
เพราะในช่วงที่แสดงหนังแอคชั่นสมัยก่อนไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน จึงส่งผลกระทบระยะยาวมาจนถึงทุกวันนี้
แต่ยืนยันว่าสุขภาพโดยรวมของตัวเองยังแข็งแรงฟิตเปรี้ยเหมือนเดิม
หล่อโดยไม่พึ่งศัลยกรรมเพราะเป็นผลจากการเล่นโยคะมานานกว่าสิบปีและยกน้ำหนัก
รวมถึงเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มาอย่างสม่ำเสมอค่ะ